นักแสดงรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับแม่อีทดวงใจหาทัยการคุณผู้ชม
ไม่น่าเชื่อว่าปีนี้เนี่ยแม่อีทเนี่ยอายุย่างเข้าเลขเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะ

ก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนี่แหละว่า
ไม่ลับที่ทำให้แม่สวยเป๊ะก็คือ
แม่เนี่ยเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีมิตรมัยตรี
และที่สำคัญกาดอกจันทร์เอาไว้เลยนะ

คือนอนให้เร็วแล้วก็ตื่นให้เช้า
นี่คือสิ่งที่แม่อีทใช้ดำเนินชีวิตมาตลอด
และด้วยวัยเจ็ดสิบเอ็ดเนาะใครที่ถามว่าแม่แม่เตรียมจะหันหลังให้กับวงการบันเทิงหรือเปล่า
แม่ตอบชัดเลยค่ะว่าไม่ค่ะยังไม่มีแพลนและตอนนี้ก็ยังรับงานละครอยู่นะคะ
อี้บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยแม่ยังมีแรงทุกวันที่ออกมาทำงานก็จะมีความสุขมาก
และคิดว่าจะทำไปจนกว่าจะไม่มีใครจ้างแม่เลยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะที่เราได้เพิ่งทราบเหมือนกันก็คือตอนนี้
อายุของแม่ย่างเจ็ดสิบเอ็ดปียังขับรถไปทำงานเอง

ใช่ค่ะถ่ายละครก็ไปเองเรียกว่าทำทุกอย่างเองรสจริงอะไรจริง
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงแม่อีทกันหน่อยค่ะ
ก็มีความสุขกับการทำงานทุกวัน
มีบางคนถามเหมือนที่ลูกถามเมื่อกี้ว่าทำไม

อืมแล้วก็ยังสวยอยู่

รุ่นแม่อีทเนี่ยเป็นย่าเป็นยายมันก็เหลือไม่กี่คน
แล้วก็อายุมันก็ได้พอดีก็คือตอนนี้บทที่รับก็คือเป็นย่าเป็นยาย
วันใดถ้าร่างกายเราไม่ไม่พร้อมเนี่ย
แม่อีทมีความรู้สึกว่าร่างกายเขาจะบอกเราเองนะ
ในตัวเราเนี่ยเราจะรู้สึกเอง